มาต่อกันที่บ้านนี้กันบ้างดีกว่า
อันนี้เขาแต่งงานกันไปตั้งแต่มกราคมนะคะคุณ
ต้นปีเลยนะสำหรับพี่บีมกวี

แต่ว่าล่าสุดที่จะมาพูดเนี่ยคือ
มีข่าวดี ยังยังไม่ใช่ทายาท เฮ้ย
เขาไปจดทะเบียนสมรสกัน นี่ไปลุ้นแทนเขาอีก
ลุ้นต่อได้นี่แหละเข้าประตูวิวากันไปต้นเดือนมกราคมเนี่ยคุณนะ
แล้วก็ใช้ชีวิตคู่กันมาก็นานแล้ว
คู่นี้เขาคบกันมาก่อนแต่งงานสิบสามปีเลยทีเดียว

ก็นี่แหละได้เลิกดีควงภรรยาสาวเข้าจดทะเบียนสมรส
ตีตราจองเป็นลายลักษณอักษรให้เรียบร้อยนะคะ
โดยทั้งสองก็ได้ลงภาพพร้อมกับคลิปวิดีโอสุดประทับใจในอินสตราแกรมส่วนตัวค่ะ
งานนี้พี่บีมเขาเขียนแคปชั่นแบบขำใต้รูปคู่ค่ะ
บอกว่าเขาดิ้นไม่หลุดแล้วล่ะไปไหนไม่ได้ซะแล้วด้วยนะคะ
ส่วนคุณออยก็บรรยายใต้รูปเหมือนกัน
พร้อมกับขอบคุณคนในครอบครัวที่มาเป็นศักดิ์ขีพยาน
ก่อนจะติดแฮสแท็กว่าตอนนี้เปลี่ยนคำนำหน้าแล้วนะจ

อืมรู้สึก

รู้สึกชนะ สมัยก่อนนะคุณพี่บีมทุกคนต้องเป็นแฟนคลับเขาอะ ดี ทู บี เด็ก อืม
เด็กรุ่นพวกเราอย่างนี้อายุเก้าสิบนะ
คือพี่บีมนี่เป็น นกเขียนกระดาษ เนาะจริง
เด็กต้องเคยมีโมเมนต์นี้ผ่านมาแล้วนะคะ
แต่ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะพี่บีมเขาก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตคู่กันไปแล้วนะคะ